มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่า
เดินข้ามหมู่บ้านเป็นห้ากิโล

แล้วสาเหตุมันคือแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยอะ
ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

ทุ่มครึ่งคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ
นางวาสนาอายุห้าสิบสามเดินโซซัดโซเซมาตามถนนแบบนี้ค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือที่หน้าร้านขายของชำ

คือตัวนางวาสนาเนี่ยบอกว่าขอยาแก้ปวดหัวสองเม็ดได้ไหม
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าสามีทำร้ายค่ะ
เจ้าของร้านขายของชำก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับไปส่งโรงพยาบาล

เหนือคิ้วด้านซ้ายถูกของแข็งฟาดเข้าไป

เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคือมีอาชีพหาของป่าขาย
อยู่กับสามีชื่อในไก่หรือนายกิตติอายุสี่สิบสอง อืม
ปัญหาคือสามีดื่มเหล้าตลอดเลย ก่อนเกิดเหตุก็ดื่มนะคะ
ขี่ซาเล้งไปหาของป่ากันจนเย็นลงจากเขาในไก่สามีบอกภรรยาว่า
เอาเหล้าขาวขวดใหญ่ที่พกไว้ในย่ามอะเปิดหน่อยอืม
อยากดื่มเหล้า ภรรยาบอกว่าโอ๊ยถ้าเปิดขวดใหม่เนี่ย
จะทำงานไม่ไหวเอานะเท่านั้นแหละโมโหค่ะ
ไม่ได้กินเหล้าอย่างเงี้เหรอ ใช่อยากเปิดขวดใหม่เลย
จริงแล้วก็ดื่มแล้วด้วยนะพี่อุ๋ยไม่ใช่ยังไม่ได้ดื่มนะ
ดื่มแล้วอยากดื่มเพิ่มอยากเปิดขวดใหม่เลย
ซึ่งขวดใหม่เป็นขวดใหญ่ด้วย ใช่ภรรยาบอกมันจะไม่ไหวเอานะ
ดื่มไปแล้วไงอย่าเปิดเลย โมโหค่ะผลักเธอล้ม
เอาสรรมีดขอฟาดไปที่หัว หัวเธอแตกนะคะเนี่ยค่ะ
ลุกขึ้นได้วิ่งหนี แต่กลัวในไก่จะขี่รถตามมาไงคะ
เธอก็เลยหยิบเอาขวดน้ำมัน เบนซิน ที่สำรองไว้ เติมรถอะเอามาด้วย เป็น ม่าน นะคะ เรียง
เอาขวดเหล้าใส่ย่ามมาด้วย เอาเหล้าหนีมาด้วยค่ะ อ่า
ก็เดินมาเกือบเกือบห้ากิโลได้
โบกรถขอความช่วยเหลือไม่มีคันไหนจอดเลยคือมันก็เปลี่ยวแล้วก็มืดด้วย
เข้าใจแหละคนก็อาจจะไม่กล้ารับไม่กล้าช่วย
มาเจอร้านค้าก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
เธอก็อยู่โรงพยาบาลนะคะตำรวจก็ไปคุยนะคะ
และนักข่าวก็แหม นักข่าวก็อุตส่าห์ไปถาม

ยังรักสามีไหมเนี่ยยังรักกันอยู่ไหม
ถามแบบนี้เอาลองฟังดูค่ะ
เขาเดินหนีมาสะพายเหล้าขวดใหญ่ขวดนึง
แล้วก็ไป เหล้า แต่ยังไม่ได้ปอกกินเปิดกินหรอก เหล้า อ่า
ก็หนูก็พยายาม ยามแบบเข้าป่าเข้าดงอะ อืม

ก็จะกลับมาก็นั่งกินมันก็จะช้า
เราหาของก็ไม่ได้ ตัดปงตัดไว้ก็ไม่ได้

ยังรักอยู่แต่จะแจ้งความดำเนินคดี

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แล้วก็ออกหมายเรียกสามีมาสอบปากคำนะคะ